คนเวลาร้อนเราก็ดื่มน้ำอาบน้ำก็ว่ากันไป
แต่ถ้าสัตว์มันร้อนขึ้นมา

ไปดูวิธีน่ารักของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์คลายร้อนกันครับ
เมษาหน้าร้อนหลายคนหาวิธีคลายร้อนกันสารพัดให้เย็นสดชื่น
แต่หากบรรดาสัตว์เขาร้อนกันล่ะคะ
เขาจะหาวิธีคลายร้อนกันยังไง
วันนี้เรามีมาให้ชมกันจ้า
ไปดูช้างเล่นน้ำคลายร้อนที่เชียงใหม่กันเจ้า
ดูสิคะแต่ละเชือกน่ารักมากเลยล่ะค่ะ
ซึ่งในช่วงที่สภาพอากาศจังหวัดเชียงใหม่ร้อน
ควานช้างที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็มีวิธีคลายร้อนให้กับพี่ช้างทั้งหลาย
โดยการพาช้างนับสิบเชือกลงไปเล่นในแม่น้ำแม่แตง
เพื่อลดการคลายเครียดและความเสี่ยงต่อสุขภาพของพี่ช้างน้อยช้างใหญ่กันอีกด้วย
ซึ่งก็ดูแต่ละเชือกสิคะพากันเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน

ทั้งนอนแช่ดำผุดดำไหว้
เชือกถึงกับใช้งวงพลเล่นน้ำเล่นเลยล่ะค่ะ
แถมยังมีอาสาสมัครนำสบู่สมุนไพรเครือสบา
คอยขัดถูตัวให้พี่ช้างน้องช้างอย่างสบายใจเฉิบอีกด้วย
แม่เห็นแล้วก็อยากไปสปาช้างเอ้ยอยากไปเล่นน้ำด้วยซะจริง
ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะอาบน้ำให้กับพี่ช้างน้องช้าง
ทางปางช้างเขาก็มีโปรแกรมให้นักท่องเที่ยว
พาช้างไปอาบน้ำในแม่น้ำแม่แตง
ภายใต้การดูแลของควานช้างอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่น้องตัวเงินตัวทองเมื่อเขาร้อนก็เลยมาขอแชร์น้ำหน่อย
แต่มาแบบไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแบบนี้เป็นใครก็ตกใจสิคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่สอง ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ซึ่งเจ้าของบ้านก็คือนางรัฐดาบุญประมาณเขาก็เล่าให้เราฟังว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้แอบบุกเข้ามาในบ้านตอนไหนก็ไม่รู้เลยล่ะค่ะ
รู้อีกทีก็คือได้ยินเสียงเหมือนเด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ที่บ้าน แต่เอ๊ะ พอเดินเข้ามาเท่านั้นล่ะค่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่เด็กจ้าแต่เป็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ตัวนี้นอนเล่นน้ำอยู่นี่เอง
แหมแต่เล่นน้ำแบบนี้ก็ดูจะสบายใจไปหน่อยเพราะว่าแช่ในกะละมังซะเต็มเลยนะคุณพี่ค่ะ
ซึ่งหลังจากเล่นน้ำจนพอใจแล้วคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็มานำตัวพี่ๆตัวเงินตัวทองตัวนี้จับเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ไปต่อกับการคลายร้อนให้ลุงแซมอุรังอุตังสุดหล่อประจำสวนสัตว์เชียงใหม่
ซึ่งที่สวนสัตว์เชียงใหม่เขาก็เคยจัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับสัตว์ค่ะ
โดยการเตรียมหวานเย็นผลไม้รวมให้กับลุงแซมอุรังอุตังเพศผู้วัย สามสิบเจ็ด ปี
หนึ่งเดียวของสวนสัตว์เชียงใหม่นี่เอง
เจ้าหน้าที่เองเขาก็ห่วงคุณภาพชีวิตสัตว์ทุกตัวภายในสวนสัตว์นั่นแหละค่ะ
ก็เลยร่วมมือกับทีมสัตวแพทย์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับสัตว์อย่างคุณลุงแซมอุรังอุตังตัวนี้
ก็ใช้วิธีคลายร้อนโดยการปูพื้นด้วยเกล็ดน้ำแข็งและก็ทำหวานเย็นผลไม้รวมหลากสี
ให้กับลุงแซมได้กินแบบหวานหยดย้อยชื่นใจไปเลยค่ะ
ส่วนสัตว์ชนิดอื่นๆที่จัดอยู่ในสวนการแสดงกลางแจ้งก็จะช่วยคลายร้อนด้วยการฉีดพ่นสเปรย์ละอองน้ำและก็บริเวณรอบพื้นที่เป็นประจำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นอีกด้วยล่ะค่ะ
แหมเห็นแบบนี้ก็เย็นชื่นใจไปด้วยเลยล่ะค่ะ
แถมเย็นแทนบรรดาสัตว์ทั้งหลายอีกด้วยนะคะ

แล้วมันก็เล่นน้ำสนุกสนานกันไป
มีโอกาสก็ไปเล่นน้ำกับมันดู
พาเด็กๆลูกๆหลานๆไปดูสัตว์อ่านะคะไปดูกัน